พูดถึงคนสวยสายหาดนุ้ยสุจิราคาประจำจอแจ๊
ให้เราได้แวะแซวตลอด
รู้กัน ยี่สิบ ปีในวงการที่ผ่านมาหมดทุกบทบาท
รับมงนางงามตามด้วยนางเอก
ถ่ายบงถ่ายแบบพิธีกรงานชุกซุ้มตำแหน่งผู้บริหาร

ผู้หญิงคนนี้เป็นได้หมด
แต่เออสวยเก่งแค่ไหนก็เหมือนจะตกหล่นอะไรบางอย่าง
แล้วมีอะไรบ้างที่ชีไม่ได้เป็น
เราเป็นให้เธอได้ทุกอย่าง ยกเว้นเป็นปกติ
เป็นปกติ โอ้ยแม่ ดีดยิ่งกว่าสุดปังพลังใบเชื่อแล้วล่ะค่ะ

ว่ามีบางอย่างที่แม่เป็นไม่ได้จริง
หันไปถามคุณสาก็ได้แต่ยิ้มไปกับความหาตรงหน้าใช่ไหมคะ
คุณปอน